ในวันพรุ่งนี้นะครับคณะกรรมการแพทยสภาก็จะมีการประชุมหารือ
ในกรณีพระธรรมชโยนะครับหลังจากที่
คณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ขอให้ทางแพทยศภาส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
หน่วยงานกลางไปตรวจพิสูจน์อาการอาภาษณ์

ขณะที่มีความเป็นห่วงมาจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
เกรงว่าจะมีมือที่สามเข้ามาสร้างสถานการณ์จนทำให้เรื่องราวบานปลาย
โดยพลเอกชาวลิตให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้ากราบนามัศกาล
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วง
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญเพื่อขอพรในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด สิบห้า พฤษภาคม
โดยบอกว่าเป็นการนัดและติดต่อไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในวงการสงฆ์
เพราะเชื่อว่าปัญหาของพระธรรมชโยเป็นเรื่องที่วงการสงฆ์ดูแลจัดการแก้ไขได้
แต่ก็ยอมรับว่าส่วนตัวมีความห่วงใยกลัวว่าจะมีมือที่สามสร้างสถานการณ์
และเห็นว่าหากยึดมั่นต่อกฎหมายแต่ไม่คำนึงถึงความมั่นคงของชาติ
ก็อาจจะสร้างปัญหาได้เช่นกันนะครับ
ในขณะที่นายภัยบูลนิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทาง
มาตรการป้องกันพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติ
พร้อมด้วยนายแพทย์มโนลาวหาวนิชอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ได้เข้ายื่นหนังสือต่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์
และพระราชวิสุทธิเวทีเจ้าคณะภาคหนึ่ง
เพื่อกล่าวโทษพระธรรมชโยละเมิดพระธรรมวินัยและอวดอุตริ
โดยขอให้ไต่สวนตามกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่ สิบเอ็ด
ว่าด้วยการลงโทษนิคหกรรมและส่งข้อเท็จจริงให้กับมหาเถระสมาคม
ให้พระธรรมชโยสละสมณเพศ